อุบลราชธานีนะคะเกิดอุบัติเหตุกับรถบัสรถคันนี้ค่ะ

แต่ช่วงระหว่างทางค่ะคนขับบอกว่าอากาศมันเย็น
ก็เลยหลับในเลยทำให้ตกข้างทางแบบนี้
และนอนตะแคงแบบนี้นะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
ทั้งนักเรียนทั้งคุณครูได้รับบาดเจ็บไปถึงสามสิบห้ารายด้วยกันนะคะ
ตำรวจสพพิบูลมังสาหาร

รถบัสทัศนศึกษาเสียหลักตกข้างทาง
ที่ถนนวารินชำราบพิบูลมังสาหาร

รถบัสนอนตะแคงข้างแบบนี้เข้าของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะ
ภายในรถพบครูนักเรียนชั้นม๕
และโรงเรียนของโรงเรียนสตรีศิริเกตจังหวัดศรีสเกต
ได้รับบาดเจ็บบางคนบาดเจ็บที่ศีรษะ
บางคนเจ็บที่ลำตัวจากแรงกระแทกต่างจำนวนสามสิบห้าคน
เจ้าหน้าที่ก็ระดมรถกู้ภัยในอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอใกล้เคียงมาทั้งหมดเลยนะคะ
รวมประมาณยี่สิบคันลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เนี่ยค่ะ ด้านข้างเมื่อสักครู่นี้เป็นคนขับยืนอยู่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับเขาค่ะชื่อว่านายณรินสุพีอายุหกสิบเอ็ดปี
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุกำลังพาครูและนักเรียนชั้นม ห้า จากศรีสะเกษ หนึ่งร้อยสิบ คน
ไปทัศนศึกษาที่เขื่อนสิรินธรและวัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบล
ขับตามหลังกันมาสามคันคือมาเป็นกลุ่มนะแต่คันนี้เป็นคันเดียวที่ประสบอุบัติเหตุ
เขาเล่าแบบนี้ต่อด้วยเขาบอกว่ามาถึงจุดเกิดเหตุช่วงเวลานั้น
อากาศมันเย็นมากเลยใช้คำว่าเย็นสบายน่าจะทำให้เกิดอาการหลับใน
รถก็เลยเสียหลักตกข้างทางช่วงนั้นมันเซตกข้างทางไป
ลืมตาขึ้นมาอ้าวมันทุ่งนานี่ไม่ใช่ถนนกะจะดึงพวงมาลัยกลับคืนมา
ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าแรงเหวี่ยงมันมีสูงมันเป็นรถทัวร์สองชั้น
ทำให้รถตะแคงแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะนักข่าวก็ถามวูบหรือเปล่าก็วูบไปหน่อยนึงวูบไปนิดนึง
คนขับบอกแบบนี้เนี่ยนะคะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวคนขับค่ะ
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแต่ว่าก็ไม่พบนะคะ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุผู้บริหารของโรงเรียนก็คือโรงเรียนสตรีสิริเกต
สั่งยกเลิกทันทีค่ะสำหรับการทัศนศึกษา
พร้อมทั้งให้นำตัวเด็กและคุณครูทุกคนกลับโรงเรียนที่ศรีสะเกษทันทีค่ะ